ล่าสุดเนี่ยกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้ง
ในฐานะศิลปินเดี่ยวค่ะ

ที่หนึ่งอีกครั้งเออพี่ฟลุ๊กบอกเลยตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะได้กลับมามีผลงานเพลงอีกครั้ง
แล้วก็บอกเลยว่าแปดปีที่หายไปเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวที่บ้านเกิดที่บุรีรำค่ะ
บอกเลยว่าลึกเนี่ยไม่หวั่นใจนะคะว่าแฟนเพลงจะลืมไปแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ยึดติดชื่อเสียงแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับหายไปทั้งหมดแปดปีครับประมาณแปดปีครับ
ก็กลับมาครั้งนี้อย่างที่บอกครับคือยังคิดถึงอะไรแบบนี้อยู่
เราเราห่างหายจากวงการนี้ไปนานคนที่รู้จักเราเนี่ยก็คือคนที่มีอายุขึ้นมาหน่อย
ตั้งติดตามไอ้น้ำตั้งแต่แรกๆแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะทำยังไงให้
ให้น้องๆที่รุ่นหลังกว่านั้นได้รู้จักเรา
แล้วก็ได้กลับมารักในเพลงของเราได้กลับมาสนุกในงานของเราอีกครั้งหนึ่ง
ผมเดินไปที่ไหนไม่มีใครจำผมได้ไม่น้อยเลยครับ

อยู่มา สิบเจ็ด ปีเรื่องแค่นี้ก็สบายๆมากครับ
เพราะหนึ่งเราไม่ใช่ดาราเราเป็นศิลปินเราเป็นนักร้อง
การใช้ชีวิตมันจะง่ายกว่า ปกติกว่า ไหมหล่อขึ้นนะ แปดปีที่หายไปกลับมาอู้หน้าดี ค่ะโอ้ เมื่อก่อนเขาจะไว้ผมยาวๆเนาะ